พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงสงกรานต์กันหน่อยนะคะ
ถึงแม้ว่าวันนี้จะเพิ่งวันที่สิบรถโล่งแล้วนะคะ

มีคนลาทั้งจันทร์ทั้งอังคารแล้วก็คือบางคนเนี่ยเดินทางกันตั้งแต่วันศุกร์เย็นหรือไม่ก็วันเสาร์

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นบรรยากาศคึกคักทีเดียว
พาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่าแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัด
บรรยากาศการเดินทางกลับภูมิลำเนาแล้วก็ท่องเที่ยวฉลองเทศกาลสงกรานต์เป็นยังไงบ้างค่ะ
ไปดูที่ถนนพหนโยธินหมายเลขหนึ่งนะคะ
แล้วก็ถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนครสวรรค์พิศนุโลกกันก่อนค่ะ
สภาพการจราจรก็อย่างที่เห็นรถค่อนข้างมากนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณเชิงสะพานเดชาติวงศ์ไปจนถึงสามแยกอุทยานสวรรค์
ปริมาณรถถือว่าหนาแน่นเลยทีเดียวค่ะ
ช่วงเวลาติดสะสมแล้วก็สะสมอย่างต่อเนื่องนะคะ
ตำรวจจราจรนครสวรรค์ก็ต้องกระจายให้รถบางส่วนที่เดินทางมาจากกรุงเทพ

เพื่อป้องกันปัญหาการจราจรแออัดในเขตเมืองค่ะ
ส่วนที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ

รถบัสโดยสารประจำทางแล้วก็รถไม่ประจำทาง
รวมทั้งรถเสริมจำนวนมากก็ทยอยเข้าสถานีกัน
โดยเฉพาะรถของบริษัทเชิดชัยมอเตอร์เซลล์ของนางสุจินดาเชิดชัย
หรือว่ารู้จักกันในชื่อของเจ๊เกียว
มีการเสริมรถรองรับผู้โดยสารถึงวันละไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คันด้วยกันค่ะ
ส่วนถนนมิตรภาพนะครับช่วงผ่านจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งเป็นเส้นทางหลักจากกรุงเทพมุ่งสู่ภาคอีสาน

ตั้งแต่ที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอายุทยา

่งหน้าเข้าสู่ถนนมิตรภาพจังหวัดนครราชศรีมา
รถเนี่ยเต็มพื้นที่ทุกช่องทางของถนนนะครับ
ทั้งสายหลักแล้วก็ช่องทางคู่ขนาน
ตำรวจทางหลวงจึงต้องเปิดช่องทางพิเศษระหว่างทาง

อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

ค่ะ ตั๋วรถไฟถูกจองกันเต็มล่วงหน้าทั้งขาขึ้นขาล่อง
การรถไฟต้องเพิ่มขบวนรถเสริมอีกวันละห้าขบวน
รองรับการเดินทางช่วงเทศกาลสงกรานต์
ซึ่งคาดว่าปีนี้มีผู้ใช้บริการไม่น้อยกว่าวันละ สองพันห้าร้อย คน
ซึ่งเพิ่มจากปกติเท่าตัวนะคะ
ขณะที่ประชาชนทางภาคตะวันออก
ก็เดินทางกลับภูมิลำเนาภาคอีสานใต้

ขึ้นเขาช่องตะโกอำเภอตาพระยา

ทำให้รถติดสะสมสลับหยุดนิ่งตั้งแต่เช้ามืด

พร้อมเปิดเส้นทางสำรองช่องเขาตะกิวตำบลทัพราช
ซึ่งสามารถวิ่งเลาะตะเข็บชายแดนเข้าสู่จังหวัดบุรีรำ
ระบายรถที่ติดสะสมบนเขาช่องตะโกค่ะ
ปิดท้ายพาไปดูที่สถานีรถไฟจังหวัดยะลานะคะ

ประชาชนทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาช่วงเทศกาลสงกรานต์
เจ้าหน้าที่เองก็ต้องสนที่กำลังคุมเข้ม
เพื่อป้องกันการก่อเหตุร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะ